เอาทุกผู้ชมครับมีเรื่องที่พูดถึงกันมากในวันนี้นะฮะ
เรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับก็อย่างที่ทราบตามเกณฑ์ที่จ่ายกันอยู่เนี่ย
หกสิบปีขึ้นไปนะแล้วก็ตามลำดับของอายุที่เพิ่มมากขึ้น ใช่ค่ะ
หกสิบถึงหกสิบเก้าปีได้เดือนละหกร้อยบาทเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า
เดือนละเจ็ดร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้า เดือนละแปดร้อย
เก้าสิบปีขึ้นไปจ่ายให้เดือนละหนึ่งพัน ที่รัฐบาลจ่ายให้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
อืม อืมอันนี้คือแบบเดิมนะคะ ให้หมดเลย อันนี้แบบเดิมให้หมดเลยนะฮะ
ยกเว้นคนได้บำเน็ตบำนานสวัสดิการของรัฐอะไรอะไรพวกนั้นเนี่ยไม่ให้
แต่วันนี้เนี่ยนะครับโอ้โหหลังจากที่ได้รับทราบข่าวกัน
คนก็พูดถึงกันเยอะมากนี่คือเป็นระเบียบหลักเกณฑ์ใหม่นะครับ
ที่เผยแพร่อยู่ทางราชกิจจานุเบกษานะครับที่เผยแพร่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยฉบับใหม่
หลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
ลงนามโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
ถึงขั้นที่ว่าคนที่เขาไม่เห็นด้วยบอกว่าเอ๊ะรัฐบาลรักษาการเนี่ยไปลักไก่
เปลี่ยนหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้อย่างไร
เรื่องคุณสมบัติ ผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ
คุณสมบัตินี่เหมือนเดิมนะสัญชาติไทยอายุหกสิบปีขึ้นไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แต่ที่ปรับใหม่เนี่ยมันมีอยู่นะฮะที่ปรับใหม่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือข้อหกวงเล็บสี่นะครับ ที่บอกว่า ต้องเป็นผู้ที่ ไม่มีรายได้
หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ
หรือว่าตามที่กฎหมายเนี่ยได้กำหนดเอาไว้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะจ่ายเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับค่ะ
หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย ไปถึง หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน
อ้าว ท่านผู้สูงอายุทั้งหลายท่านว่าอย่างไร
คือหลักเกณฑ์เดิมกำหนดว่าคนที่จะได้เนี่ย
ต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใด
จากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ก็คือต้อง ไม่ได้บำนานเบี้ยหวัด
หรือว่าบำนานพิเศษอันนี้คุณจะไม่ได้เบี้ยอย่างชีพผู้สูงอายุใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
แต่หลักเกณฑ์ใหม่เนี่ย หลักเกณฑ์ใหม่เนี่ยขอย้อนไปดูหน้าเมื่อกี้หน่อยได้ไหม
หลักเกณฑ์ใหม่เนี่ยต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพด้วย
เป็นเรื่องของรายได้เข้ามา ค่ะ โอ้โหทีนี้เนี่ยยุ่งเลยนะฮะ
ต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแต่การยางชีพ
แล้วไม่รู้ว่าไอ้รายได้ที่ไม่เพียงพอต่อการยังชีพนี่คือยังไง เขาวัด ยังไงจะไปดูตรงไหน
ของเดิมก็คือคุณต้องไม่ได้ ถ้าคุณมีบำเน็ตบำนานอะไรอยู่แล้วอันนี้คุณไม่ได้
แต่จากนี้ไปเนี่ยต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแต่การยังชีพ
แต่เขาก็มีบทเฉพาะการที่เขียนเอาไว้ว่าใครที่ได้อยู่แล้วก็อันนี้จะไม่ตัดนะ
ค่ะ ใครที่ได้อยู่แล้วนะฮะท่านที่ได้อยู่แล้วนะครับ อ่า คือรับไปเหมือนเดิม
แต่คนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปตั้งแต่สิบสองสิงหาคมสองพัน
เขาจะดูแบบไหนอย่างไรนะครับมีความเห็นจากหลายฝ่าย
ขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
อย่างทางพักเก้าไกลนะฮะคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักก้าวไกล
บอกว่าทางพักก้าวไกลไม่เห็นด้วยนะฮะเพราะว่าสวัสดิการเนี่ย
ควรเป็นสิทธิ์ของประชาชนทุกคน มันไม่ใช่เรื่องของสังคมสงเคราะห์
ที่ต้องไปพิสูจน์ความจนกันก่อนเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
มันก็มีการตกหล่นอยู่แล้วในการพิสูจน์เรื่องราวต่าง
อย่างเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหมบัตรคนจนค่ะนะฮะ คือมันเป็นเรื่องของสวัสดิการถ้วนหน้า
ไม่ใช่เอาเงินไปให้คนรวยแต่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำ
การปรับไม่ควรทำอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้
ยังไม่มีรัฐบาลใหม่เป็นรัฐบาลรักษาการ
ดังนั้นไม่ว่าใครจะมาเป็นนายกคนต่อไปเนี่ยต้องเร่งทบทวนเรื่องนี้

ของพลเอกประยุทธ์เนี่ยลักไก่เปลี่ยนหลักเกณฑ์ให้ต้องมาพิสูจน์ความจน กระทบกับสิทธิ์ของประชาชน
จะไปติดต่อขอรับเบี้ยยังชีพได้ที่ไหนอย่างไร
อันนี้คุณวิโรธคงหมายถึงว่าคนอายุหกสิบตอนนี้เกิดเขามองว่าเอาไม่จน

คุณวิโรธบอกว่าปัจจุบันไทยมีผู้สูงอายุอยู่ สิบเอ็ด ล้านคนนะครับ
ทราบข่าวว่าจะใช้ฐานข้อมูลจากบัตรคนจนมาจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
จะทำให้มีเพียงแค่ห้าล้านคนที่ได้นะฮะอีกหกล้านคนเนี่ยจะถูกลอยแพร่หรือเปล่า
แล้วมันไม่ใช่ความพยายามในการตัดเบี้ยผู้สูงอายุครั้งแรก
เพราะว่าไปตรวจพบว่ามีเงินบำนานจากกรณีบุตร
กับสามีรับราชการแล้วเสียชีวิตแล้วได้ตกทอดมาถึงแม่กับภรรยา
มันขัดกับพรบผู้สูงอายุที่บอกว่าเบี้ยที่ได้จากพรบ
จะไม่ตัดสิทธิ์และสวัสดิการที่ได้รับจากกฎหมายอื่น
คุณวิโรธยังบอกว่าก่อนจะตัดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ย
เอางี้ไหม ไปบอกให้บิ๊กตู่ออกจากบ้านพักหลวงก่อนไหม คะ อุ้ย
หรือกรอกเอกสารด้วยซ้ำเพราะว่าปกติทุกวันนี้นะ
ฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์เนี่ยนะครับ กระทรวงมหาดไทยก็รู้อยู่แล้วว่า ค่ะ
ใครอายุครบหกสิบปีไม่ใช่แค่ ไปพิสูจน์ความจนนะครับ
จริงๆเนี่ยไม่ควรจะต้องไปลงทะเบียนหรือว่ากรอกแบบฟอร์ม
อะไรด้วยซ้ำนะครับ คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าพรรค
ไทยสร้างไทยนะครับบอกว่านอกจากจะสะท้อนปัญหาว่ารัฐบาล
หาเงินไม่ได้ใช้เงินไม่เป็นแล้วเนี่ยมันจนต้องมาตัด
เบี้ยยังชีพผู้รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย มันยังเป็นการลด
ทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ด้วยนะฮะ ที่ต้องไปยืนยันว่าเรา
จนถ้าเราอยากได้เงินจากรัฐบาลหกร้อยถึงหนึ่งพันบาทต่อ
เดือนทั้งที่มันเป็นสิทธิ์ที่ควรได้รับการดูแลจากรัฐ
ดังนั้นรัฐบาลต้องเลิกทำให้คนไทยกลายเป็นคนอนาถา ต้อง
หยุดรัฐสงเคราะห์ พรรคไทยสร้างไทยเนี่ยพร้อมเครือข่าย
บำนานประชาชนกว่าสามล้านสองแสนคนเนี่ยจะคัดค้านเรื่องนี้อย่าง
เต็มที่ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เลขาธิการพรรคประชาชาติส ค่ะ
พรรคประชาชาตินะครับบอกขอคัดค้านเลยนะฮะเพราะประเทศไทยกำลังก้าว
สู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ตัวเลขเนี่ยมันสูงถึง
ร้อยละสิบแปดติดอันดับสองของอาเซียนเป็นรองแค่สิงคโปร์คาดการ
อีกเก้าปีข้างหน้าจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบสุด
ยอดด้วยซ้ำสูงถึงร้อยละยี่สิบแปดช่วงที่ผ่านมาเริ่มเห็นภาพ
ผู้สูงอายุตามเขตชนบทถูกทอดทิ้งแล้วความเป็นอยู่ก็ย่ำ
แย่ต้องพึ่งพาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้าใช้หลักเกณฑ์แบบ
นี้เนี่ยเกรงว่าจะส่งปัญหานะครับ อืมโอ้โหเรื่องนี้เอาจริงวัน
ไหมคะพี่อุ๋ยคนที่เราจะไปฟังความเห็นต้องเป็นกลุ่มคนที่
จะได้รับผลกระทบก็คือเหล่าบรรดาผู้สูงอายุทั้งหลายค่ะ
ว่าเห็นอย่างไรในเรื่องการเปลี่ยนเกงแบบนี้อะเดี๋ยวลองฟังหน่อยค่ะ
ปัญหานี่มีแน่เพราะว่าป้าอยู่กันหลายคนเนอะ
ขายของมันก็ดีพ่อมาดีพ่อมันก็แบบประเทศ กุ้มกินนี่เนาะ
ไม่ดีหรอกเพราะว่ามัน คนรุ่นได้มารุ่นก่อนๆเขาก็ได้ไปแล้วเนาะ
เรานี่เพิ่งจะได้เราก็อยากจะได้
ยังไม่รู้เลยนะว่าเขาจะออกกฎเกณฑ์มาใหม่เพิ่งเพิ่งรู้วันนี้แหละ
ก็อยากให้เขาให้ทุกคนหนึ่งเพราะคนแก่มันหาไหนไม่ได้ บางคนก็มีลูกมีหลานให้กิน ที่คนไม่มีลูกมีหลานให้กิน
เป็นห่วงไหมในการประเมินของเขาเนี่ยว่ามีรายได้น้อยไม่มีรายได้เนี่ยอาจจะเกิดข้อผิดพลาดบ้าง

เดี๋ยวต้องรอดูทางคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ
จะออกหลักเกณฑ์ประกบคู่กันมาว่าจะใช้หลักแบบไหนอย่างไร
หรือพรุ่งนี้ประชุมคอลโมเนี่ยคงได้ถามกันอีกเยอะฮะ
ทั้งนายกหรือว่ารัฐมนตรีมหาดไทยก็แล้วแต่นะครับ